ของเราเนี่ยก็นำเรื่องแปลกมาให้ดูเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์สีแปลก
มีตัวอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับคุณเคยเห็นสัตว์ที่มีสีแปลกต่างไปจากพวกพ้องบ้างหรือไม่
ถ้ายังไม่เคยตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดู
เขายังเชื่อกันอีกด้วยว่าจะให้โชคให้ลาบอีกด้วย
จะมีตัวอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
สัตว์สีแปลกตัวแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนั้น
นั่นก็คือปลาช่อนสีทอง
ไปกันที่จังหวัดร้อยเกินหรือเมืองร้อยเอ็ดนั่นเองครับ
อำเภอโพนทองบ้านเลขที่สองศูนย์เจ็ดหมู่

เมื่อมาถึงปั๊บเราก็ได้พบกับคุณป้านมรโสดาทิพย์
โอ้โหคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าคุณป้าท่านนี้ไม่ธรรมดาครับ
เพราะป้าแกเนี่ยเป็นเจ้าของปลาช่อนสีทองตัวนี้
ว้าวอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
ผมเกิดมาเนี่ยก็เพิ่งเคยเห็นปลาช่อนสีแปลกแบบนี้
คุณป้านมรเนี่ยเล่าว่าได้พบกับปลาช่อนสีทองตัวนี้
แปลงนาครับระหว่างที่คุณป้านั้นกำลังเดินทางกลับบ้าน
ตอนแรกเนี่ยป้าแกเนี่ยจะนำมันไปทำแกงส้มซะแล้วแหละโอ้ยอย่างแซ่บ
แต่เพื่อนของป้าแกเนี่ยทักมาก่อนเลยนะครับว่า
น้ำมอนไอ้ปลาสีเผือกสีทองแบบนี้เนี่ยห้ามฆ่านะเธอ
เดี๋ยวมันจะเกิดอาเภษถ้าน้ำมอนเลี้ยงมันต่อ
อาจจะถูกโชคลาภก็ได้เด้อ
และสุดท้ายครับเจ้าปลาช่อนตัวนี้ก็ได้รอดตัวไป
เพราะเรื่องความเชื่อของเพื่อนป้านมรนั่นเนี่ย
คราวนี้ไปดูอึงอ่างที่มีสีไม่ธรรมดา
เอ๊ะไม่ธรรมดายังไงไปดูกันเลย
คุณพระคุณเจ้าเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย
สีอึ่งอ่างที่ดูแปลกตาแบบนี้โอ้ my god
เพราะที่เห็นนี่มีหลากหลายสี
บางตัวนี่มีสีทองลายจุดดำ
บางตัวมีสีดำลายขาว
แต่บางตัวก็มีสีทองลายขาว
ถ้าหากนำไปขายคงได้หลายบาทเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งคนโบราณเชื่อว่าสัตว์ที่มากับสีแปลกแบบนี้
หากใครพบเห็นจะทำให้ผู้นั้นมีโชคลาภ
มีแต่ความโชคดีเข้ามาแก่ตนเอง
หากนำไปปล่อยก็จะได้ความเป็นสิริมงคล
แถมยังได้บุญกุศลอีกด้วยนะครับ
โดยผู้พบเห็นเขาได้นำอึงอ่างหลากสีเหล่านี้

เพื่อให้พวกมันหากินต่อไป
พาไปดูสัตว์เลี้ยงนำโชคกันบ้างครับ

ที่เจ้าของเรียกว่าปลาไหลสามกษัตริย์
โอ้โหคุณผู้ชมครับ
ปลาไหลสีแบบนี้ก็มีด้วยเหรอครับ
โอ้โห ที่เห็นอยู่นี่
เป็นปลาไหลสีแปลกต้องสามตัวเลยนะครับ
มีสีเงินสีทองและสีนาค
หรือสีทองปนแดงนะครับ
ทางเจ้าของเรียกว่าปลาไหลสามกษัตริย์

ถูกเลี้ยงไว้ในบ่อซีเมนบริเวณบ้านเลขที่หนึ่งเก้าเจ็ดหมู่สี่
ตำบลแม่ใสอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
คุณเหลิงเมืองมาเจ้าของบ้านเล่าว่า
เลี้ยงปลาไหลเหล่านี้มานานหลายปีแล้ว
ซึ่งก็มีโชคมีลาบมาตลอด
ที่ผ่านมาก็ถูกรางวัลมาหลายงวด
จึงเชื่อว่าเป็นปลาไหลนำโชค

ก็พากันมาขอดูและขอโชคลาภตามความเชื่อ
เรื่องแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ

ถูกบ้างก็มีไม่ถูกอะ

บางคนเขาแค่คิดว่าถ้าเกิดมีสัตว์แปลกอยู่

อาจจะไม่ใช่เรื่องของแบบว่าเสี่ยงดวงอย่างเดียวไง